สดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ

ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะน่าภาคภูมิใจสุดเลยนะสำหรับข่าวแรกของเรา
ซึ่งละครเรื่องนี้โตโนภาคินเป็นพระเอกของเรื่อง

ภาคภูมิอกภาคภูมิใจกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ

ต่างชาติจะได้เห็นฝีไม้ลายมือทางการแสดงของนักแสดงไทย
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่ายินดีไม่แพ้กัน

อย่างโตโน่และนิชาเตรียมฟินกันได้เลยนะคะแฟนค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่กำลังจะมีละครร่วมกัน

น่าจะได้ดูกันประมาณกลางปีนี้ครับ
พี่โน่ก็บูถอดเสื้อเต็มไปหมด

คิวบู๊ขายความสามารถของนักแสดงของทีมสตันของเมืองไทยมากกว่า
อีกหนึ่งโปรเจกต์กับน้องนิชาจะได้ดูตอนไหนคะคิดว่า ละคร
ตอนนี้เป็นช่วงของเวิร์คชอปนะครับ
คือหมายถึงว่าเราก็ต้องไปฝึกหลายอย่าง
ขี่ม้าหรือว่าดำน้ำอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เป็นช่วงของการทำการบ้านแล้วก็เก็บเกี่ยวข้อมูล
เพราะว่าละครเรื่องนี้ค่อนข้างจะยากมาก
แฟนเขาก็เฝ้ารอหลายคนที่อยากจะได้ดู
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะสำหรับละครที่คู่จิ้นคู่นี้

อยากจะให้เป็นคู่จริงในเมื่อมันลุ้นไม่ขึ้น

เข้าฉายเมื่อไหร่ได้อัปเดตกันแน่นอนนะ